พยายามจะแซงกระบาดคันหน้าแต่ดันไปชนกับรถจักรยานยนต์
ซึ่งมีหนุ่มคนหนึ่งเขาขี่มาเสียชีวิตคาที่
แต่เอ๊ะมันมีประเด็นตรงที่ว่าชาวบ้านบอกว่าโอ้โห
ไฟฟ้าส่องสว่างไม่ค่อยจะมีเลย
มันแยกกันนะเรื่องของการขับรถโดยประมาทก็ส่วนหนึ่ง
แต่จุดประสงค์ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยถ้ามีไฟฟ้าส่องสว่างมากพอ

นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ครับ

รับแจ้งว่ามีการเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อไป
พุ่งชนรถจักรยานยนต์จนคนขี่เป็นผู้ชายเนี่ย

ระหว่างแยกท่าปาบแล้วก็แยกต้นรัก
พื้นที่หมู่สองตะบนนาพระนะฮะ
รับแจ้งก็เข้าไปพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยมนุษย์ไปตรวจสอบ

โอ้โหพังยับแบบด้านหน้า
นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีรถของกู้ภัยเราจะมองไม่ค่อยเห็นเลย

แล้วคือมืดจริงถนนเส้นที่เกิดเหตุไม่มีไฟส่องสว่างข้างทางเลย มืดตื้อเลย
จุดนี้มันเป็นทางตรงคุณผู้ชมนะฮะบริเวณถนนฝั่งทิศตะวันตก
ไปเจอรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งหนึ่งศูนย์สีขาวดำ
ทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงหนึ่งเจ็ดสามแปดตรังล้มตะแคงอยู่
ผ้าโอ้สภาพก็พังยับเยินอย่างที่เห็นแล้วครับ
ห่างไปเนี่ยไปเจอร่างของนายธินกรทองสมอายุห้าสิบสองปี
พนักงานกองช่างเทศบาลตะบลนายงเหนือครับ
เสียชีวิตจมกองเลือดสภาพร่างกายแหลกเหลว
โดนกระแทกกระดูกหักหลายท่อนเลยนะฮะ
ห่างออกไปก็ไปเจอรถบรรทุกหกล้ออีซูซู
นะฮะ เจ็ดศูนย์ สองแปดหกแปด สุพรรณบุรี
คู่กรณีก็อยู่ตรงนั้นแหละครับรถก็ไปต่อไม่ได้
นี่มีสติ๊กเกอร์อะไรแปะอยู่ตรงนี้นะครับ
ขับต่อไม่ได้ด้านหน้ามีร่องรอยการเฉียวชนชัดเจน
คนขับคือนายวิเชษอายุสี่สิบเก้าปี
เขาก็ยืนรอพบตำรวจอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละครับ
ทีนี้ไปถามเพื่อนคนขับรถบรรทุกแล้วกันที่มาด้วยกัน
ชื่อว่าเอกพงศ์ก็บอกว่าก็ก่อนเกิดเหตุกับเพื่อนขับผมก็นั่งมาด้วยกัน
ระหว่างแซงขวาแซงกระบะไปมันมืดไงมองไม่เห็นไฟไม่ค่อยมี
ปรากฏว่าเอ้าไปเจอกับรถจักรยานยนต์ขับสวนมาพอดี
เบรกไม่ทันชนโครมเข้าไป
สุดท้ายตัวเองก็รู้แล้วว่าชนก็เลยไปชิดซ้ายจอดข้างทางไป
ระหว่างนั้นพอตำรวจมากู้ภัยมาญาติของผู้ตายก็มา
โอ้โหผู้ตายเนี่ยไปเตะตะก้อกับเพื่อนมา
เสร็จปุ๊บขี่รถกำลังจะกลับบ้าน
ค่ะ ก็เป็นเส้นทางที่เขาใช้ประจำแหละนะฮะ
จะกลับบ้านไปหาภรรยาแต่ระหว่างทางมาเจอรถชนซะก่อนจนเสียชีวิต
ชาวบ้านเขาฝากเลยในพื้นที่ใครรับผิดชอบนะฮะ
เขาบ่นกันเลยเส้นทางนี้มันมืดมานานแล้ว
ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างและที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุคนเจ็บคนตายบ่อย

หน่วยงานไหนรับผิดชอบช่วยไปเพิ่มเรื่องของไฟฟ้าส่องสว่างด้วยละกัน
อีกทีถนนสายเลี่ยงเมืองระหว่างแยกท่าปาบกับแยกต้นรัก
พื้นที่หมู่สองตำบลนา นาพละนะนะที่ตรังนะฮะฝากประสานงานแล้วก็เอาเสาฟงเสาไฟไปติดตั้งหน่อย

ทั้งขาจรหรือว่าชาวบ้านเขาก็จะได้ขับขี่กันแบบวิสัยทัศน์ดีขึ้นนะคะ